เอาละครับบันเทิงไทยรัฐนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ ตอนนี้เก้าโมงสามสิบห้านาทีแน่นอนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเซเลบหรือว่าคนดังทั่วประเทศเลย เขาทำอะไรกันอยู่อย่างคราวที่แล้วเนี่ยแจ๊สชวนชื่นนอนหลับฮะค่ะอืม
เพิ่งตื่นเพราะอย่างว่างานแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขากว่าจะนอนเนี่ยตีสองตีสามเพื่อออกคอนเสิร์ตนะฮะแล้ววันนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สวยงามมากนะครับสำหรับวันเกิดผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วทำเอาสาวๆเนี่ยใจละลายไปทั้งประเทศเลยนั่นคือน้องเจมส์จินั่นเองนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันเกิดของเขาเขาไปทำอะไรที่ที่บ้านเกิดเขา ค่ะ
อาจจะต้องไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นี่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
แต่วันนี้ครับเขาเช้าแบบนี้เก้าโมงสามสิบหกนาทีอย่างนี้
เขาทำอะไรไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่นั่นแล้วครับ น้องนัทครับ

นัท เป็นไงตอนนี้ อยู่ที่พิจิตรแล้วนะเห็นไหม
ฉันให้เธอไปถามไปหาน้องเจมส์จิ

เอ้าวันนี้น้องเจมส์จิเขาพามาเลี้ยง น้องที่โรงเรียนนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็เอาหมูสะเต๊ะมาให้น้องรับประทาน

มาโรงเรียนพิจิตรนุกูลครับผมพี่เปิ้ล พิ

นี่ดิฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นเมีย

อย่าเป็นเลยฮะ จระเข้สมัยนี้จระเข้หมดไปแล้วนะฮะ พี่เปิ้ลฮะเหลือแต่

บรรยากาศตอนนี้ฮัล โหลได้ยินไหม อะเดี๋ยว
บรรยากาศ แฟนคลับเยอะมากเลย เออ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

มารวม ตัวกันอยู่ที่ งาน วันเกิดของ เจมส์จิ ใช่ไหมฮะ สวัสดี ครับขอบพระคุณครับ สุขสันต์วัน เกิดฮะพอเดี๋ยว คุยกับพี่ เปิ้ลนิดนึง
พี่เปิ้ลอยากมาพูดกันนะครับสวัสดีค่ะพี่เปิ้ลเตรียมตัวคุยกับสุดหล่อของเราแล้วนะฮะ
นี่เลยครับ ผมคุย ได้เลย นี่ ครับสวัสดี ครับพี่เปิ้ลครับ อ๋อตอนนี้ โอ้สวัสดีครับ
สุขสันต์วันเกิดนะฮะ ขอให้หล่อๆและเก่งๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับเจมส์ จิฮะ ค่ะ
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณคุณ ครับขอบคุณครับโอ้ โห

ก็วันนี้ครับกลับมาบ้านเกิดตัวเองครับมาเลี้ยงน้องๆพิจิตรปัญญานุกูลครับ
แล้วก็คิดว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งที่ร่วมกับแฟนคลับเนี่ยครับ
ไป ร่วมสมทุนให้กับโรงพยาบาลพิจิตรด้วยครับ อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปกราบพระกราบอะไรด้วย
นานๆทีครับได้มีโอกาสมาก็อยากจะอยากจะกลับมาในเรื่องในวันเกิด
ครับผม อ๋อ โอ้โห น่ารักสุดๆเลยนะฮะ ค่ะ

แล้วแล้วแล้วแล้วปกติเนี่ยพอมาวันเกิดเนี้ยแน่นอนไปไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้ว
แล้วทำไมถึงเลือกมาที่โรงเรียนแห่งนี้ฮะ
ก็เนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็เตรียมไว้ครับผม

แต่ว่าโรงเรียนนี้ก็ เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษด้วย อ๋อ
เลยวันนี้ว่าตั้งใจว่าอยากจะมาเลี้ยงอาหารน้องๆครับผม
ว่าอยากมา ป้อนอาหารน้องมา เลี้ยงอาหารน้องครับ โอ้โชคดีมากเลย เด็ก
ครับอ๋อแล้วแฟนคลับก็มาร่วมด้วย
ใช่ครับวันนี้ก็เยอะเลยแฟนคลับที่มาร่วมครับผม

อ๋อ เจมส์จิค่ะพี่เชอรี่นะคะผู้ประกาศบันเทิงข่าวไทยรัฐค่ะ
นี่ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเยอะมาก
วันนี้เขาเหมารถทัวร์จากกรุงเทพไปหรือว่ายังไงคะเจมส์จี

ตู้ตามมาเยอะเหมือนกันครับวันนี้

แฟนคลับเยอะมากๆจริงๆพี่

ตื่นกันแต่เช้าเลยนะครับ

โมงดีๆเก้าโมงเช้านะฮะมาทำอะไรดีๆเงี้ยเอ้า
เดี๋ยวนะฮะ เจมส์จิฮะพาพา ครับผม
พาพวกเราเนี่ยไปชมบูธต่างๆ ที่เจมส์จิพามา อ่า

คน กรี๊ดเต็มเลย แล้วผมก็ โอ้มาถึงแล้วนะครับ

ก็เป็นของของของที่น้องน้อง
เขาก็ทำขึ้นมาใช่ครับผมมีของต่างๆเยอะเลย ใช่ครับผม โอ้น่ารักมากเลย

ที่มีโอ้โหพี่ชายนะฮะดีๆแบบนี้

ตอนนี้มันมีภาพหนึ่งที่อยากจะถามเหมือนกัน
ที่เขาบอกว่ามีมีการแชร์ภาพของของเจมส์อะหน้าหวานมากเลย ครับ
ครับผม ครับ เออ
ว่าหน้าทำมาหรือเปล่า ไหนไหน เอาจริงนะ เอาจริงนะ ตอบ ล้างมือหรือยังคะ ล้างมือหรือยังนัด แหม

นี่มือเพิ่งเข้าห้องน้ำมาครับ ถามว่าเอา เดี๋ยว นี่ ห้ามอิจฉา
นางนัทมาทำเป็นถามว่าเอาจริงเหรอ

ครับ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การที่ลูบหน้าแล้วล้วงใส่กระเป๋าเก็บนี่คืออะไร สรุปทำไหมนะทำไหม นะอธิบายหน่อยฮะอธิบายหน่อย
Firm confirm จริงทั้งหน้า เฮ้ย
เดี๋ยว ให้จับไม่ ได้ก่อนเดี๋ยวอธิบายหน่อย
นัทอธิบายด้วยฮะอธิบายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา

นุ่มมาก ละมุน มาก นุ่มมาก
มาก ภาษาหนูคือละมุนนี

แสดงว่าแสดงว่าเจมส์จิเขาดูแลตัวเขาเองนะฮะ
เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย
มันบางทีไม่ไม่จำเป็นต้องทำนะ ค่ะ
เพราะทำไปขนาดไหนยังไงก็ไม่ได้หน้าเท่าเจมส์จิเขาหรอก
นอกจากอาจจะต้องไปไปเกิดใหม่ให้เป็นเจมส์จินะฮะ
น้องเจมส์ค่ะอัปเดตผลงานนิดนึงแล้วกัน
ผลงานที่บอกว่าไปที่ ญี่ปุ่นมาเนี่ยตก ลงยังไง ได้ on air หรือยังครับเป็นไ ง อืม

ก็มีเพลงที่ทำแล้วก็ออกไปแล้วครับ

คือสามารถเผยแพร่ได้แค่ที่ญี่ปุ่นครับ
แล้วก็มีโฟโต้บุ๊กที่คนไทยยังเห็นกันบ้างแล้วครับ
แล้วก็มี เอ็ม วี ญี่ปุ่นมีอะไรอย่างนี้ครับผม

แต่ว่าทำไว้แต่ว่าต้องอุบไว้ก่อนครับ

อย่างที่บอกนะฮะหน้าจริงไม่น่าจริง

หน้าก็ถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
ก่อนจบกันเดี๋ยวเราจะทิ้งภาพไว้

กับ สถานที่ บรรยากาศในงาน วันเกิดของ เจมส์จินะครับ บรรยากาศในงานวันนี้เนาะ ค่ะ

Happy Birthday เจมส์จิอีกครั้งหนึ่งนะครับ

โอเคครับ พวกเราเป็น ตัวแทนคนไทย ทั้งประเทศนะครับ มีความสุขมากๆนะคะ

มีความสุขแล้วก็หน้าตาดี
สุขภาพจิตสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับเจมส์จิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ และนี่นะฮะก็คือช่วงเวลาดีๆนะครับ

ซึ่งวันนี้ครับเป็นวันเกิดของเจมส์จินะครับ
จบไปแล้ว พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ครับ